คุณผู้ชมฮะมาดูเรื่องของขโมยกระโจนกันต่อนะครับ
ที่บ้านหลังหนึ่งบอกโอ้โหอุตส่าห์ปิดบ้าน
แน่นหนาทั้งประตูด้านหน้าและประตูด้านหลัง

มันมาด้านบนมาจากหลังคา
ทะลุฝ้าลงมาจนกระทั่งเข้ามาในบ้านได้
ทรัพย์สินข้าวของของบ้านนี้ศูนย์หายไปหลายรายการนะคุณนะ
เจ้าของบ้านบอกโอ้โหอุตส่าห์ปิดล็อกด้านหน้าเนี่ย
ก็ปิดเป็นอย่างดีด้านหลังยิ่งแน่นหนาเข้าไปใหญ่
แต่คนร้ายมันหาวิธีเข้าบ้านจนได้แหละครับ

ฝ้าเพดานห้องครัวจุดที่คนร้ายปีนเข้ามาขโมยทรัพย์สิน
ของบ้านเล็กที่ ห้าสิบสาม หมู่ หก ตำบลตะกาง
ที่อำเภอเมืองจังหวัดตราดนะครับ โดยเจ้าของบ้านก็คือ
เปิดเผยบอกว่าคนร้ายปีนเข้ามาทางหน้าต่างหลังบ้าน
แล้วพยายามใช้ค้อนแล้วก็มีดงัดประตูห้องครัวแล้วนะ
แต่งัดเท่าไหร่ก็ไม่สามารถเปิดเข้ามาภายในตัวบ้านได้

ปีนขึ้นเลยปีนขึ้นหลังคาแล้วก็อยู่ใต้ฝ้า
พออยู่ใต้ฝ้าก็ทะลุมาที่โถงของบ้านได้ไงคุณ
จากนั้นหย่อนตัวลงมาลงมาในตัวบ้านครับ
และทีนี้ตำรวจก็ตรวจสอบภายในบ้านแล้วครับ
พบว่าถูกคนร้ายรื้อข้าวรื้อของจนกระจายเกลือนเลย
ภายในห้องนอนบริเวณลิ้นชักโต๊ะเครื่องแป้ง
ตู้เสื้อผ้าถูกลื้อค้นครับ
แล้วก็พบว่ากล่องใส่เครื่องประดับตกอยู่
แต่ถามว่ามีแต่กล่องคุณเครื่องประดับก็หายไป

แล้วก็ตรวจสอบลายนิ้วมือตามจุดต่าง
คาดว่าคนร้ายจะสัมผัสแล้วก็ทิ้งรอยนิ้วมือไว้นะครับ
อาจารย์ขวัญใจเจ้าของบ้านบอกว่าปกติเธออยู่กับพี่สาวสองคน
ก่อนเกิดเหตุตัวอาจารย์และพี่สาวไม่อยู่บ้านทั้งวันเลย
พอกลับมาบ้านนะคุณนะเห็นว่าประตูหลังบ้านมันเปิดอ้าอยู่
และเหล็กที่บานประตูมันถูกงัดออก
จึงคิดว่าเอาแล้วขโมยขึ้นบ้านแน่เลย
พอเข้าไปดูในบ้านปรากฏว่าข้าวของถูกรื้อค้นกระจุยกระจายแล้วฮะ
ส่วนของที่หายนะอาจารย์บอกโอ้โหนี่ยังตรวจสอบไม่หมดนะ
เท่าที่พบนะก็คือเครื่องประดับไข่มุกสร้อยคอทองคำสร้อยข้อมือทองคำ
แล็ปท็อปมูลค่ารวมกว่า สองแสนบาท
และขอให้อาจารย์ขอตรวจสอบสิ่งของไปในบ้านอีก

อาจารย์ขวัญใจเปิดเผยบอกว่าที่ผ่านมา
เธอก็ไม่ได้มีปัญหากับใครในระแวกนี้
แล้วก็ระแวกนี้ก็ไม่ค่อยจะโดนโจรป้นเท่าไหร่นักนะ

อยากให้ตำรวจเร่งติดตามตัวหัวขโมยรายนี้
มาดำเนินคดีให้ได้ต่อไปนะครับ